ต่อกันที่นักกีฬาวอเล็กบอลทีมชาติไทยกันบ้าง
ก็รวมตัวกันฝึกซ้อมออนไลน์เป็นครั้งแรกนะคะ
ก็เน้นเรื่องของการเสริมสร้างความฟิตค่ะ

แล้วก็เตรียมร่างกายสำหรับการแข่งขันนะคะ
โดยมีโค้ชด่วนดานัยศรีวัชระเมธากุล
หัวหน้าผู้ฝึกสอนร่วมคุมการฝึกซ้อมแล้วก็ดูแลนักกีฬาค่ะ
ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ถาวรกมุตศรี
นักวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำทีม

ก็บอกว่าการซ้อมก็เข้าสู่โปรแกรมเพื่อเตรียมร่างกาย
กระตุ้นกล้ามเนื้อพัฒนาความแข็งแรงและความอดทน
วางแผนไว้ว่าจันทร์พุธศุกร์จะซ้อมทุกวันนะคะเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง
ส่วนอังคารกับพฤหัสก็จะเป็นการคุยกัน
เพื่อ ดูเรื่องการรักษาอาการบาดเจ็บ
ส่วนนโยบายของสมาคมก็ได้วางแผนการฝึกซ้อมออนไลน์ระยะยาว